เรื่องของนายศิรวิทย์เสรีที่วัดกันบ้าง จันนิวนั่นเองนะครับ เออครับ
จานิวนี่เป็นแกนนำกลุ่มประชาธิปไตยศึกษา
ถูกหมายเรียกนะครับจากการจัดกิจกรรมนั่งรถไฟไปอุทยานราชภักษ์นะครับ
ล่าสุดนี่จานิวถูกบุคคลแต่งกายคล้ายทหาร
คล้ายนะครับจำนวน แปด นาย พร้อมรถกระบะ สอง คันเข้าคุมตัว
ตัวจานิวเนี่ยหน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
ไปตั้งแต่เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเมื่อคืนนี้ครับ
เฟซบุ๊กขบวนการประชาธิปไตยใหม่นะครับ
เผยแพร่ภาพจากกล้องติดหน้ารถยนต์คันหนึ่งโดยอ้างว่าเป็น
วินาทีที่นายศิรวิทย์เสรีที่วัดหรือจันนิว
นักศึกษาคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
แก่นำกลุ่มประชาธิปไตยศึกษา
แล้วก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ถูกหมายเรียก
จากการจัดกิจกรรมนั่งรถไฟไปอุทยานราชภัฏ
เพื่อส่องแสงหากลโกง
ที่อุทยานราชพักษ์จังหวัดประจวบคีริขันธ์
ถูกบุคคลแต่งกายคล้ายทหารจำนวนแปดนาย

ปิดบังแผ่นป้ายทะเบียนและสังกัด

จากทางด้านหน้าประตูมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต

ไปตั้งแต่เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที สี่ทุ่มครึ่งนะฮะ
หลังจากไปรับประทานอาหารกับเพื่อนสนิทมาสองคน
นี่เห็นจากภาพแล้วก็ชัดเจนว่าเป็นจานิวนะ
จากภาพเนี่ยจะเห็นว่ากลุ่มบุคคลดังกล่าวใช้ยานพาหนะ

โดยคันแรกคือ อีซูซุ สี่ประตูสีเงินไม่ทราบทะเบียน
คันที่สองเป็นโตโยต้าสี่ประตูไม่ทราบทะเบียนอีกเช่นเดียวกัน
เพราะว่ามีการปิดบังแผ่นป้ายทะเบียนไว้นะครับ
ทั้งนี้ฮะนายเสรวิทย์หรือจานิวถือเป็นนักศึกษาและนักเคลื่อนไหวทางการเมือง
โดยเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาศาลทหารกรุงเทพได้อนุได้อนุมัติออกหมายจับ
นายศิรวิทย์พร้อมพวกอีก หก คน ข้อหามั่วสุมหรือชุมนุมทางการเมือง
ณที่ใดๆที่มีจำนวนตั้งแต่ ห้า คนขึ้นไป
อันเป็นการฝ่าฝืนคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
หรือคศที่ สามทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ข้อ สิบสอง ครับ
คือโดนหมายเรียกมาสองครั้งแล้วจำได้ไหมฮะ
กระทั่งข้ามปีมาวันที่แปดมกราคมก็โดนหมายเรียกอีก
ปรากฏว่าไม่มาสองครั้งก็โดนหมายจับ
แล้วก็มีความเคลื่อนไหวล่าสุดเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
จานิวยังไปออกแถลงการที่สถานีรถไฟธนบุรีเลยนะ
ที่ตนเองโดนจับครั้งแรกเนี่ยไปออก
ลงการแบบนี้แสดงจุดยืนไม่เข้าร่วมในกระบวนการยุติธรรม
ภายใต้ระบอบพระเด็จการหลังถูกสารทหารออกหมายจับ

แต่ว่าครั้งที่แล้วทางด้านของเจ้าหน้าที่ไม่เข้าไปจับกลุ่ม
เพราะเกรงว่าจะเป็นแผนการ
เขาเรียกว่าอาจจะเป็นแผนการของกลุ่มจานิวจานิวหรือเปล่า
ก็เลยไม่ได้ทำการจับกลุ่มในครั้งนั้น

เพราะว่ามีการออกหมายจับมาแล้วด้วย
แต่ใช้คำว่าโดยคนที่แต่งกายคล้ายทหารนะฮะ
นี้ยังไม่มีการระบุชี้ชัดลงไป
ขณะที่พันเอกบุรินทร์ทองประภัยฝ่ายกฎหมายและคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
หรือคอสชยังยืนยันว่าไม่ทราบเรื่องนะฮะ

พร้อมระบุว่าหากมีการควบคุมตัวจริง
ตามขั้นตอนต้องนำตัวส่งตำรวจเจ้าของสำนวนตามหมายจับครับ
ครับ ครับ ไม่ใช่จับแล้วไปไหนก็ไม่รู้ ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าไปไหนนะฮะ
โดยในเวลาประมาณตีสามที่ผ่านมาก็พบแหละครับ
พบว่านายศิรวิทย์ถูกนำตัวไปที่สถานีตำรวจนครบาลนิมิตรใหม่ เขตคลองสามวา
และจะถูกนำตัวไปยังสถานีตำรวจรถไฟธนบุรีในตอนเช้า
โดยนางสาวพัฒนรีชาญกิจมารดาของนายศิรวิทย์
ได้เดินทางไปที่สถานีเพื่อขอเข้าพบลูกชาย
ถัดมาอีกไม่นาน นายอานนท์นำพาทนายความของกลุ่มประชาธิปไตยใหม่
ได้ไปติดต่อขอเข้าพบนายศิรวิทย์เช่นกัน แต่ทหารไม่อนุญาตให้เข้าพบ
แม่จานิวเล่าว่า ระหว่างที่จานิวถูกนำตัวไปสนนิมิตรใหม่
จานิวถูกทหารทุบที่หัวกับหลัง พร้อมทั้งขู่ฆ่า
โดยมีการนำปืนออกมาชักให้ดู กระทั่งเวลาประมาณตีห้าที่ผ่านมานี่เองนะฮะ
เจ้าหน้าที่ได้นำตัวนายศิรวิทย์ขึ้นรถไปยังสถานีตำรวจรถไฟธนบุรี
เพื่อดำเนินคดีตามหมายจับต่อไป
โดยมีรายงานว่าตำรวจจะมีการแถลงข่าวในช่วงสายวันนี้

ถามหากันใหญ่ตกลงอยู่ที่ไหนสอนอนไหนกันแน่
ก็มีการไปเฝ้าสอนอที่คาดว่าจะไปอยู่นะครับ
โดยคุณแม่จานิวก็ไปอยู่เหมือนกัน
แต่ว่าปรากฏว่าวันนี้แหละต้องรอการแถลงข่าวในช่วงสายนะครับ
เราก็ยังไม่รับทราบว่ากี่โมงกันแน่นะฮะ
แต่ทีมข่าวจดจ้องอยู่แล้วล่ะนะครับ
ว่าจะแถลงกี่โมงก็พร้อมที่จะรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบนะครับ